กับงูหน่อยค่ะ งูดอกหมากหรือว่างูเขียวพระอินทร์ที่ ดิฉันไปหาข้อมูลนะ ปกติงูชนิดเนี้ย มันจะกินพวกแบบว่าเออหนูหรือว่า แมลงตัวเล็กๆจิ้งจก หรือว่างูที่เล็กกว่าอืมครับอ๋ อ
ทำไมถึงต้องหาอาหารการกินของงูรู้ไหมคุณผู้ชมเพราะว่างูตัวนี้ไม่รู้ว่ามันหิวจนหน้ามืดตามัวหรือยังไง
งูเขียวพระอินทร์ตัวนี้กินสายสมอลทอล์กเข้าไปค่ะเอ้าเดือดร้อนใครล่ะคะทีนี้เดือดร้อนกู้ภัยสิต้องไปช่วยเนี่ยไม่รู้ว่ามันหิวจัดแล้วหรือว่ามันตาไม่ดี

สายสเออเป็นงูตัวเล็กใช่ไงเพราะที่ฉันบอกไงว่ามันกิน
อะไรบ้าง ไอ้ตรงหูคือว่าเป็นหัวงูอย่างนี้เหรอ?

คือเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือมาจากนางภูสนิสาวารีรักษ
บอกว่าเนี่ยมีงูเขียวพระอินทร์ตัวนึงเนี่ยนะเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ตอนแรกกู้ภัยเขายังคิดว่าอ๋อให้ไปช่วยจับงูเขียวพระอินทร์ใช่ไหม
เปล่าจ้ะงูเขียวตัวนี้ที่มันเลื้อยเข้ามาเนี่ย
มันไปกินสายสมอร์ท็อกเข้าไป มาที่บ้านพี่หน่อย
บ้านพี่เนี่ยอยู่ที่แสวงหาที่อ่างทอง
ทีนี้พอไปถึงคุณผู้ชมก็เจอหลักฐานแบบคาตาเลย
งูเขียวพระอินทร์หรือว่างูเขียวดอกหมากตัวนี้เนี่ยนะ
ยาวประมาณสักหนึ่งเมตรมันกำลังกลืนสายสมอท้องเนี่ย
สีมันไม่ค่อยจะขาวเท่าไหร่ละกำลังกลืนลงไปในคอค่ะ
เขาจะเอาไปตั้งใจว่าจะเอากระเป๋าเสื้อผ้านี้
เดินทางกลับไปที่ศูนย์มูลนิธิ
ปรากฏว่าก็นี่ต้องมาสวมถุงมือจับงูเขียวออกจากถุงผ้านี้

ทีนี้ค่อยทำยังไงให้มันกลืน
ถ้าเกิดว่าเป็นคนก็จะแบบตบหลังให้แบบขย่อนออกมา
นี่งูเขาต้องค่อยเขย่า

ให้มันขย่อนสายสมอร์ทอล์กออกมา
ทีนี้ก็ดึงดึงสายสมอร์ท็อกออกมา

นาทีชีวิตของงูเขียวพระอินทร์ตัวนี้หน่อยค่ะ

ตัวตัวแจ็คอะตัวแจ็คมันจะตรงๆอะ

มันกินเข้าไปจะจะสุดเส้นอยู่แล้วอะพี่
เล่นอยู่แล้วพี่
ดูจากอะไรคุณสุภาษารารู้ได้ยังไงว่าสุดเส้น

เขาไม่รู้เพราะว่าปกติเวลาเขากินอาหารอะไรไป

แล้วก็ลักษณะมันก็จะเป็นแข็งอยู่มันก็เหมือนกันนะคะ
นี่แหละแล้วก็เลยถามพี่วิริพล
พี่วิริธพลกู้ภัยเนี่ยนะเขาก็บอกแบบขำนะ

ตั้งแต่ผมเป็นกู้ภัยมาหลายปีเนี่ย
ที่เพิ่งเจองูเขียวกินสายสมอร์ทอล์กเนี่ย
ตอนแรกผมงงนะยืนเกาหัวอยู่เลยว่ามันกินไปทำไม

คงเลื้อยไปเจอสายสมอร์ทอล์กกลมเล็กสีขาวเนี่ย
แล้วสายเนี่ยมันสักประมาณเกือบเมตรอะนะ
คือคงหิวจัดเลยเขมือบเข้าไป
แต่ว่าโชคดีนะที่เจ้าของบ้านมาเจอเขาพอดี

เอาสายสมอร์ท็อกหายไปไหน เอ้า อยู่ตรงนี้นี่เอง
แล้วก็ไม่รู้คือมันเคี้ยวมันไม่ใช่เคี้ยวสิ
มันขย่อนมันกลืนเข้าไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะย่อยได้หรือไม่ได้
คือเอาง่ายไม่รู้ว่ามันคืออาหารหรือเปล่านี่แหละ
แต่ท้ายที่สุดนี่ดึงออกมาได้เรียบร้อยแล้ว
เขาเรียกว่าสายสมอท้อก็ปลอดภัย
แล้วงูล่ะงูก็ปลอดภัยดี เออ หวังว่าจะปลอดภัย
นี่เป็นข่าวแปลกดิฉันอ่านมาถึงนี่คุณดิฉันลืมตายแล้ว

เออเออเผื่อคุณผู้ชมจะเอาไปลุ้นกัน
บ้านเลขที่นี่ค่ะเก้าสิบเจ็ดหมู่สองค่ะคุณผู้ชม